คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ก่อน

สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
มีมือปืนเนี่ยบุกเข้าไปยิง

บาดเจ็บสาหัสสองคนนะเมื่อวานนี้

หนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้น
เย็นเมื่อวานนะครับนี่คือสนามกอล์ฟ

ผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงสองคนนะครับ

คำองค์ชื่อเล่นชื่ออ้อมอายุสามสิบห้าปี

กระสุนเข้าใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
แล้วก็หัวไหล่ขวาอีกสองนัดนะครับ

กระสุนฝังใน ล่าสุด

แม้จะหลบหนีไปแต่ตอนนี้รู้แล้วนะครับ

นัทธวัฒน์ดอนมอน
คนนี้นะฮะอายุห้าสิบสี่ปี

ตำรวจก็ไปได้เบาะแสจากกล้อง
ของตำรวจทางหลวงนะครับ

พบว่าเมื่อ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ นาย
นัทวัฒน์ขับรถไปทางอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุ

นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที

คงกลัวว่าจะถูกติดตาม

ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาล

เดิมเนี่ยขอไว้ในข้อหาพยายามฆ่า

หนึ่งในผู้บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตแล้ว

เป็นผู้ดูแลสนามกอล์ฟที่นี่

บอกกับคุณระวีการบอกว่า

แต่เขามักจะมาออกรอบเล่นกอล์ฟที่นี่
วันก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย

แล้วก็มากับเพื่อนผู้ชายอีกสองคน
เขามักจะมาตีกอล์ฟที่นี่กันเป็นประจำ

กำลังออกรอบตีกอล์ฟอยู่เนี่ยนะฮะ

มือปืนเนี่ยขับรถกอล์ฟ

นัด อ้อมถูกยิงล้มฟุบลงไป แล้วนายณัฐวัฒน์ก็ขับรถ
กอล์ฟไปที่หลุมเก้าต่อนะฮะ ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงใส่ใน
เกรียงศักดิ์ไปสี่นัด ก่อนที่นายนัทวัฒน์จะขึ้นรถกอล์ฟขับ
ไปที่ลานจอดรถจอดรถกอล์ฟเอาไว้แล้วก็ไปขึ้นรถอีซูซู
มิวเซเว่นของตัวเองขับหลบหนีไป นี่นะฮะ ทีนี้ถ้าดูจากแผน
มุมสูงของสนามกอล์ฟเนี่ยจะเห็นว่าจากหลุมเจ็ดที่ทางอ้อม
ที่บาดเจ็บสาหัสเขาตีกอล์ฟอยู่แล้วก็หลุมเก้าที่ผู้ตายก็
คือคุณเกรียงศักดิ์ตีกอล์ฟอยู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรนะครับ แต่
สนามกอล์ฟเป็นสนามที่ผู้คนไม่พลุกพลาดนะฮะสนามนี้ พอก่อเหตุ
จุดแรกเสร็จที่หลุมเจ็ด ก็เลยไม่มีใครเห็นสิ่งผิดปกติเกิด
ขึ้นนายณัฐวัฒน์ก็เลยมีเวลานะครับในการขับรถกอล์ฟแล้ว
ไปก่อเหตุต่อในจุดที่สองในหลุมที่เก้า จนมีคนเขาวิ่งมาดู
กันนั่นแหละ ผู้ต้องหาก็เลยหลบหนีไป ลุงดอกบัวบอกว่านายเกรียง
ศักดิ์ผู้ตายเคยเป็นอดีตผู้จัดการสนามกอล์ฟนะครับเพิ่งลา
ออกเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับแต่ยังมาตีกอล์ฟอยู่ แล้ว
คอยมาสอนคนที่มาเล่นกอล์ฟที่นี่ด้วยลักษณะเหมือนกับเป็น
โปรกอล์ฟไปในตัว วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็มาที่สนามกอล์ฟมา
ตอนช่วงบ่ายสองครึ่งตีกอล์ฟอยู่กับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ
ขณะเกิดเหตุลุงดอกบัวทำงานอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสนาม
ครับ แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองชุดนะฮะไล่ไล่กัน จนมี
คนโทรมาแจ้งก็รีบมาดู ตอนนั้นก็เจอคนเจ็บสองคนส่วนตัว
ยิงผิดคนหรือเปล่าเพราะนายเกรียงศักดิ์อะ เขาไม่เคยตีกอล์ฟ
กับอ้อมนะ นี่นี่คือ นายเกรียงศักดิ์ที่เสียชีวิตนะฮะ คืออ้อม
กับจีเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขามาตีกอล์ฟเนี่ยเคยมาตีกับเพื่อนผู้ชาย ซึ่งลุงดอกบัวบอกไม่ใช่คุณเกรียงศักดิ์ แล้วคุณเกรียงศักดิ์เคยเป็นผู้จัดการสนามกอล์ฟที่นี่อายุหกสิบเจ็ดปี ออกไปแล้วเมื่อพฤศจิกายนปีก่อนไม่เคยมีประวัติเรื่องชู้สาวด้วยเป็นคนรักครอบครัวรัก การตีกอล์ฟ ผู้ก่ค่ะ อเหตุเคยมา

คนที่ตายเนี่ยเรื่องเข้าใจผิดมากกว่าผมคิดนะ
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทที่ตีกอล์ฟกับคุณเกรียงศักดิ์ที่เสียชีวิตนะครับ
ยืนยันตรงกันนะฮะว่าคุณเกรียงศักดิ์ไม่เคยมีพฤติกรรมเรื่องชู้สาวนะครับ
แล้วก็ไม่ควรจะมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุเขาเคยเห็นมาตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับ
แต่ว่านานนานมาทีแล้วข้อมูลเท่าที่ทราบเนี่ย
เหมือนกับว่าคนก่อเหตุคือนายนัทวัฒน์ตอนนี้ก็มีอาการป่วย
เป็นโรคมะเร็งอยู่ด้วยนะครับ

ขณะเดียวกันนะคะตำรวจสพท่าม่วงค่ะ
ก็เข้าไปสอบปากคำพนักงานในสนามกอล์ฟเพิ่มเติมสองปาก
โดยเป็นพนักงานในร้านค้าของสนามกอล์ฟ
เพราะว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งในภาพเนี่ยเห็นแค่ขาของผู้ก่อเหตุ
เราก็เลยต้องไปถามพนักงานว่าพอจะจำได้ไหม
ว่าเขาคือใครยังไงแบบไหนเพราะว่าในร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตัวเนี้ยตัวเดียวค่ะ ส่วนบริเวณอื่นเนี่ยกล้องมีแต่มันใช้งานไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้มีการติดตั้งกล้องเอาไว้ ทั้งสนามคือมีกล้องตัวเนี้ยที่ร้านค้าตัวเดียวที่ใช้ได้ ทีมข่าวเราได้กล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนีนะคะ
นายนัทธวัฒน์ขับรถอีซูซูมิวเซเว่นสีบรอนคันนี้
ออกมาจากสนามกอล์ฟผ่านสรรเขื่อนแม่กรองตอนสี่โมงห้าสิบสี่นาที

จะเห็นตรงจุดที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั่งอยู่นะคะ
แล้วก็ขึ้นสะพานเขื่อนมา
นี่นี่เห็นไหมที่มีพี่ยามนั่งอยู่ก็ขึ้นสะพานเขื่อนไปละ
ซึ่งมุมนี้เนี่ยจับภาพอุ้ยมุมนี้จับภาพกล้องหน้ารถชัดเจนมากนะคะ
ก็ขับไปตามเส้นทางสะพานไม่ได้ขับเร็วด้วย
จากนั้นก็ออกจากพื้นที่เขื่อนมุ่งหน้าไปที่วงเวียนค่ะ
ไปตรงนู้นลงสะพานไปแล้วนะคะ
ต่อเนื่องไปที่วงจรปิดตรงทางออกเขื่อนแม่กรองตรงวงเวียนหอนาฬิกา
สายในนะคะ จับภาพรถยนต์ของผู้ก่อเหตุขับผ่านมานั่น
แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้ามเขื่อนแม่กรองขับตรงไปที่ทางออก
ซึ่งทั้งสามมุมเนี่ยจับภาพของรถผู้ก่อเหตุได้หมดเลย
ไปตีกอล์ฟด้วยกันนะคะวันนี้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แต่ก่อนที่จะมาโรงพักเนี่ยผู้สื่อข่าวเราได้โทรไปสอบถามข้อมูล
กับจีก่อน จีก็ยืนยันบอกว่าไปซ้อมตีกอล์ฟกับอ้อมแค่สองคน
ไม่ได้นัดหมายกับนายเกรียงศักดิ์แต่ถ้าถามว่ารู้จักกันไหม
ก็รู้จักกันแต่มันเป็นเรื่องปกติที่รู้จักกัน
คนตีกอล์ฟอะนึกออกไหมคะก็เจอกันที่สนามบ้างอะไรบ้าง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรเลยส่วนคนก่อเหตุเนี่ย
คบหาหรือจะตามมาก่อเหตุเพราะอะไรยังไงเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้จริง
แต่เธอก็บอกชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุไม่เคยคบหากับอ้อมคนเจ็บค่ะ
พี่จีคะคือให้ข้อมูลได้สรุปแล้วเพื่อนเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ ไม่ไม่ไม่
ไม่มีค่ะไม่รู้ ไม่มีรู้จักเฉยๆค่ะอ๋อแล้วแล้ว
คนก่อเหตุมาตามเพื่อนพี่ได้ยังไง

ตรีไพโรธคุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูทร
จากการสืบสวนเนี่ยนะคะก็ทราบว่าผู้เกาะเหตุ
กำลังตามจีบคุณอ้อมอยู่
เขาบอกผู้ก่อเหตุตามจีบนี่จีบด้วยปืนขนาดนี้เลยเหรอคะ
คือคุณอ้อมเธอไม่เล่นด้วย ก็เลยโมโห หึงหวง ตามมาที่สนามกอล์ฟ
และอาจจะเข้าใจผิดเห็นอยู่กับนายเกรียงศักดิ์หรือเปล่าหรือยังไง
ก็เลยลั่นไกยิงทั้งคู่เลย
จากการตรวจสอบของฝ่ายปกครองก็ไม่พบว่านายนัทวัฒน์คนนี้เนี่ย
มีประวัติบันทึกเอาไว้ว่าครอบครองอาวุธปืนนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องเร่งติดตามตัวให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
น้องผู้หญิงที่ถูกยิงนะครับ แต่ปรากฏว่าน้องผู้หญิงก็ไม่เล่นด้วย แล้วก็ฝ่ายฝ่ายคนที่ตามมายิงเนี่ยเขาก็ โมโหหึงหวงนะครับ แล้วก็ตามมามายิง คือถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ไป ตามจีบเขานะเขาไม่ชอบนี่โอ้โหคุณมีสิทธิ์อะไรไปหึงไปหวงขนาดไปยิงเขาอย่างเงี้ยครับใน ส่วนของ การติดตามการดำเนิน คดีนะครับ มีการ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา

ไปที่บ้านของคนก่อเหตุก่อนบ้านนายนัทวัฒน์

บ้านปิดเงียบแต่
เจอรถคันที่ขับหลบหนีอืม

ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มาเลย

แสดงว่าก่อเหตุเสร็จแล้วขับรถมาจอดทิ้งไว้

ได้เจอเพื่อนของนายนัทวัฒน์นะฮะ
เขาชื่อคุณต้อมนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ย
ก็คือเมื่อวันอังคารยี่สิบมิถุนายน

ยังมากินข้าวกับเพื่อนที่ร้านส้มตำอยู่เลย
มีกล้องวงจรปิด สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

นี่ฮะจะเห็นว่านายนัทวัฒน์เนี่ย

คือเขามานั่งกินส้มตำกับเพื่อน
ก็จะนั่งสลับกับลุกนะฮะ

ซึ่งก็มีอาการดูซึมแปลก
แต่เพื่อนไม่ได้ถามว่าเกิดอะไร

จน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งหมด
ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน

ตอนที่แยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว
ทางคุณต้อมเนี่ยบอกว่ารู้จักกับนัทวัฒน์
มาประมาณหนึ่งปีนะครับ
แต่ไม่ได้สนิทอะไรกันถึงขั้นที่ว่า
จะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังกันทุกเรื่อง

จะมีขี้เล่นบ้างกับคนที่สนิทเท่านั้น
ถามว่าเจ้าชู้ไหมตอบไม่ได้
แต่เขาเป็นคนปากหวานอารมณ์ดี
ถือว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะครับ
ก็คือหมู่บ้านของนายนัทวัฒน์ที่อยู่นะฮะ

บอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับการประสานมาจากตำรวจที่กาญจนบุรี
ก็รีบเดินทางมาดูที่บ้านของคนก่อเหตุเลย

เนื่องจากเขาล็อกประตูหน้าบ้านเอาไว้
ก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อช่วงกลางดึกเนี่ย
เห็นรถยนต์ของผู้ก่อเหตุขับมาจอดหน้าบ้าน

เขามีอีกคันหนึ่งเป็นกระบะนิสสันนะฮะ

นิสัยคนก่อเหตุก็เป็นคนเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ชอบตีกอล์ฟ แบบตีชอบตีมากอะ

ส่วนเรื่องผู้หญิงผู้ใหญ่บ้านไม่ทราบข้อมูลเหมือนกัน
รู้แต่ว่า เขามี ภรรยาอยู่ กรุงเทพ อืมอืมอืม ส่วนตัวชอบ กินคุกค
ซึ่งนานจะมาหาสักทีนึง
ที่ผมเห็นมัน คันที่ใช้ประจำคันนี้อยู่ครับ

เขาทีหลังเขาเพื่อนบ้านบอกว่า

ก็ถามลูกบ้านเนี่ยว่า เห็นรถเขาไหม
เขาก็ว่าสายวันนี้เขาก็เห็น

ใช่ ประมาณนี้ครับอืมอืม

เขาอาจจะมาเปลี่ยนเมื่อคืนหรือไงเราก็ไม่ทราบ
นี่ผู้ใหญ่สมยศก็เลยฝากบอกทีมข่าวของเรามานะฮะว่า

เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านหวาดระแวงกันมาก
เนื่องจากผู้ต้องหาเอารถมาจอดทิ้งเอาไว้ที่บ้าน

อยากให้ตำรวจมาตรวจสอบในพื้นที่ระแวกแถวนี้ให้หน่อย
เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

เกรงว่าจะไม่มีอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะ
ขณะเดียวกันคุณบอมอภิวัตเนี่ย ได้ไปคุยกับญาติ ของอ้อมนะฮะคนเจ็บนะครับ
อยู่ที่โพธารามราชบุรีนะครับ
ได้เจอกับ พี่สามีของคุณอ้อมนะฮะ

น้องเนี่ยเป็นคนเพชรบูรณ์ มาแต่งงานกับ น้องชายของเธอนะครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ยี่สิบปีแล้วนะครับ
แปดขวบกับลูกสาวอายุ สิบแปดนะครับ
ปัจจุบันน้องชายเนี่ยคือสามีของอ้อมเนี่ยไปบวชนะฮะ

ตัวของอ้อมน้องสะพ้ายของเธอทำงานเป็นแคดดี้มาเกือบยี่สิบปี
จะเดินทางไปกลับบ้านทุกวันแต่ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าอยู่บ้านคนละหลังนะฮะ
ซึ่งดูแล้วตัวของน้องสะพ้ายไม่เคยมีปัญหากับใครค่อนข้างเก็บตัว
ไม่เคยมีใครมาหาที่บ้าน แม้แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่าเป็นใคร
แล้วไม่รู้ด้วยว่าเรื่องอะไรเรื่องที่เกิดขึ้นทางบ้านตกลงกันว่าจะยังไม่บอก พระน้องชาย
เกรงว่าเดี๋ยวจะทุกข์ใจนะครับจะให้อยู่อย่างสงบในการบวชไปก่อน
ส่วนอาการของน้องสะพ้ายญาติติดต่อขอย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลราชบุรีแล้ว
จะได้ใกล้บ้านตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ต้องดูอาการแบบวันต่อวัน ก็มีลูกสาวไปคอยดูแล
ส่วนงานศพของคุณเกรียงศักดิ์นะฮะ ตอนนี้ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด วังขนายทายิธาราม
ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัด กาญจนบุรีนะครับบรรยากาศก็ เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ พ่อ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วนะ ตอนนี้พ่อ สบาย เดี๋ยวทาง
นี่ลูกสาวนะครับเคาะโลงศพบอกพ่อ บอกไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเดี๋ยวจะดูแลแม่เอง
ลูกสาวบอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้พ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับ
เรื่องประเด็นชู้สาวเธอมั่นใจว่าไม่ใช่แน่เพราะพ่อไม่ใช่คนอย่างนั้น
คนตายก็พูดไม่ได้แล้วด้วยอยากขอความเป็นธรรมให้พ่อเธอด้วย
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ถ้าคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยก็คือหนูแบบเสียใจมากที่ว่าคือคุณพ่อต้องจากไปทั้งทั้งที่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ส่วน
ที่โรงพยาบาลมการรักษ์นะครับ ได้ออกประกาศนะครับว่านายเกรียงศักดิ์หรือโปรเกรียง ได้บริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทย เมื่อเสียชีวิตลงแล้วตอนนี้โรงพยาบาลได้เก็บอ
ชิ้นส่วนดวงตาเพื่อรอส่งสภากาชาติไทยตามเจตนารมณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจับคนร้ายต่อไป